นางเอกดังคนนี้นะคะน้องเกรทพัสสิตาค่ะ

ต้องบอกว่าเธอปังมากจริงนะคะแต่กว่าจะปังได้
โอ้โห เราไปเจอนะคะ ผ่านอะไรมาเยอะ

คุณผู้ชมทั้งปังทั้งสวยบันเทิงไทยรัฐ

สวยขึ้นไปทำศัยกรรมมาหรือเปล่า
เกรทบอกว่าพี่หนูละครแน่นมากไม่มีเวลาทำเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เข้าคลินิกดูแลตัวเองตามปกติค่ะ

เนื่องจากเป็นปีชงมูเตลูหนักมาก

จังหวัดเชียงใหม่แต่ทำธรรมชาติแล้วคือ
พระโดนถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงไม่ได้

ก็เลยเอามือของคุณอ้นเนี่ยค่ะแปะไปตรงที่หน้าของคุณเกรท
แล้วปรากฏว่าอยากให้ดูช็อตมากตอนแปะเข้าไปเนี่ยค่ะมันแปะจนหน้าสั่นเลย

ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะคะการมูที่ไม่มีวันลืมของเกรทเลยนะคะ
จะเป็นยังไงไปฟังทั้งหมดจากคุณเกรทเลยค่ะ
ศัลยกรรมไม่มีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ดูแลผิวก็จะชอบแบบใช้โค้งใช้เครื่องผักวิตามินอะไรอย่างนี้ค่ะ

ชงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วย เลยแบบเฮ้ยมันอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว
ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแบบปลายปีจนถึงตอนนี้คือยังไม่หยุดยังไม่หยุด
อันซีนล่าสุดก็คือไปลงแบบนาหน้าทองสาลิกาลิ้นทองมาไปกับพี่อ้นนี่แหละ
แล้วก็แบบพระอาจารย์ก็ยืมมือพี่อ้นเพราะว่าท่านไม่แตะเนื้อต้องตัวศรีกาเนาะ
แต่เราก็ตกใจกรรมวิธีว่าแบบเขาตบแบบโป๊ะ

คืออย่างนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ถาขลังมากคาถาแรงมาก
คือเกรทแบบว่าเหมือนนึกภาพตามคุณผู้ชมหลับตาอยู่แบบว่าเอารอรอพระเจิมละ
ปรากฏว่านะคะก็มือของแฟนอะผู้ชายก็เป๊ะแรกเข้าไปคือมันแบบมันแรงมากอะ

สองมือไงน้ำหนักมือกะไม่ถูก

ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะโอ้โหตบไปขยี้ทองหายเข้าไปเลยอะ

เออ เออนะคะเอาเป็นเรื่องความเชื่อกันละกันทำแล้วสบายใจเสริมสิริมงคลให้ตัวเองกันละกัน